ที่บริเวณด้านหน้าเรือนจำกลางคลองเปรมเพื่อจะเลี้ยวขวาไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะ
คาดว่าคุณทักษิณชินวัตรจะอยู่ในรถตู้คันสีบรอนซ์ค่ะท่ามกลางเสียงเชียร์ที่บอกว่าเรารักทักษิณของมวลชนคนเสื้อแดงนะคะ
เข้ามาที่เวลาประมาณสิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีค่ะ
มีรถตำรวจปิด หัวแล้วก็ท้ายหน้าขบวนนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงท้ายขบวนแล้วค่ะ
ใช้เวลาไม่กี่นาทีนะคะจากเลี้ยวจากด้านหน้าเรือนจำแล้วก็จะเข้าไปในเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะ
ท่ามกลางการดูแลความปลอดภัยของตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ทางเรือนจำเอง
ส่วนบริเวณมวลชนนะคะก็ยังคงปักหลักอยู่ด้านหน้าเรือนจำ
รวมถึงสื่อมวลชนทั้งสื่อมวลชนไทยแล้วก็สื่อมวลชนต่างประเทศนะคะ
กั้นให้อยู่ทางนอกรั้วประตูเท่านั้นค่ะ
บรรยากาศตอนนี้ค่อนข้างที่จะ
คึกคักนะคะเพราะว่ามีรถขยายเสียงของคนเสื้อแดงมาจอด
เสื้อแดง
ตอนนี้ทางตำรวจนำแผงกั้นมาตั้งเต็มพื้นที่
ควบคุมบริเวณด้านนอกประตูรั้ว
ของเรือนจำกลางคลองเปรมด้านหน้า

เข้าไปเก็บภาพบรรยากาศด้านใน

กำลังพื้นที่บางส่วนให้กับ

บรรยากาศตอนนี้ค่ะ
จะได้ยินเสียงเชียร์นะคะ
แล้วก็เครื่องขยายเสียงของกลุ่มคนเสื้อแดง

ตั้งแต่หลังเวลาเก้านาฬิกาหลังจากที่

ไม่มีใครฝ่าฝืนคำสั่งของเจ้าหน้าที่
นี่ค่ะบางคนก็ชูป้ายนะคะมีให้กำลังใจคุณทักษิณแล้วก็มีเอ่อ
หารมาปักหลักรอด้านหน้าเรือนจำ
อย่างคึกคักค่ะ

บรรยากาศรั้วเรือนจำตอนนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ปิดประตูอย่างแน่นหนาค่ะห้ามบุคคลภาย
เข้าออกนะคะกั้นพื้นที่ให้สื่อมวลชนด้านนอก
ประตูรั้วประมาณ ห้าสิบเมตรได้ค่ะ
แดงแดงแดงแดงแดง
กรุงการให้เพ๒๐๒๓นอกจะหลอด
ภายนอกเข้าซึ่ง ตลอดเส้นทางนะคะจากทางรถไฟสถานีรถไฟบางซื่อ

เพื่อไม่ให้ทางมวลชนหรือว่าประชาชนนั้น
เพื่อป้องกันการจราจรติดขัดค่ะ
ขอบคุณนะฮะตอนนี้ถึงเรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วนะครับ

ขอเติมบรรยากาศให้ให้ได้รู้หน่อยเพราะว่า

แต่ว่าในข่าวบอกเรือนจำพิเศษกรุงเทพคืออย่างนี้ ในนั้นเนี่ยมีสาม
สามเรือนจำคือถ้าข้ามมาจากฝั่งเกษตรจากวิภาวดี
ถนนโรงพยาบาลวิภาวดีนะ พอข้ามสะพานมาปั๊บเนี่ย ค่ะ
ซ้ายมือสุดจะเป็นทัณฑสถานหญิง ถัดไปก็เป็นเรือนจำคลองเปรม อ่าใช่ฮะ
ครับ ถัดไปก็เป็นเรือนจำพิเศษ ระหว่างเรือนจำคลองเปรมกับเรือนจำพิเศษเนี่ย
มีโรงพยาบาลขั้นอยู่ มีโรงพยาบาลขั้นอยู่ ครับ ค่ะ
อันนี้ไม่เคยไปอยู่นะแต่ว่าเคยไปเยี่ยมเขา ค่ะ ค่ะ
ว่าเรือนจำพิเศษเนี่ย เป็นเรือนจำที่ไว้รองรับเนี่ย
นักโทษทางการเมืองเสียเป็นส่วนใหญ่ นักโทษทางการเมือง ค่ะ
ไม่ใช่นักโทษอาชญากรอะไรเงี้ยนะ จะอยู่ที่เรือนจำพิเศษ ค่ะ ครับ
แล้วก็ระบบการย่งการเยี่ยมเนี่ยดูเหมือนว่าจะสะดวกกว่าเรือนจำคลองเปรมหน่อยหนึ่ง
เท่าที่ไปเยี่ยมเยี่ยมกันเนี่ยนะ ฉะนั้นอยู่อยู่ในบริเวณเดียวกัน ค่ะ
เป็นเรือนจำพิเศษ ครับ ครับ อะก็ย้อนไทม์ไลน์กันสักนิดหนึ่ง
เมื่อกี้ที่เครื่องบินมาถึงเมืองไทยคุณทักษิณออกมา พบปะ กับแกนนำเพื่อไทย ค่ะ ขอ